พูดถึงทุเรียนนะคะคุณชอบทานใช่

เมื่อวานนี้เขามีการประมูลทุเรียนก้านยาว
เสียดายแทนคุณมากเพราะว่าลูกละหนึ่งล้านห้าแสนบาท

คุณไม่มีโอกาสได้ทานนะคุณโรสลิน
คุณจะไปประมูลไหมล่ะ ไม่เหรอ
แต่ว่าไม่ประมูลไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเองเลยนะคะ
เป็นประธานในการเปิดงานและก็การจัดงานประมูลทุเรียนที่แพงที่สุดในโลก

เขาเอารายได้เป็นงานการกุศล
รายได้เอาไปมอบให้กับการกุศลสถานสงเคราะห์ต่างในจังหวัดนนทบุรี

ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติและประชาชนเข้าร่วมงานคึกคัก
ในงานมีการประมูลทุเรียนมีแค่เก้าลูกนะ
ในงานนี้นะคะเก้าลูกพระเอกในการประมูลเมื่อคืนที่ผ่านมา
คือทุเรียนก้านยาวจากสวนป้าต้อยลุงหมู
แต่ในงานไม่มีทุเรียนจริงมาให้ดูเพราะว่ามันยังไม่แก่
ยังตัดไม่ได้แต่ถ้าถือโชว์เป็นเหมือนโมเดลไง
โมเดลนี้มาจากสวนป้าต้อยกับลุงหมูเนี่ยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่จัดประมูลเขาก็
เอาภาพเอาคลิปวิดีโอมาให้คนที่จะประมูลดูนะ
แต่ว่าคือแม้ว่าจะไม่ได้เห็นตัวจริงแต่การประมูลเขาบอกคึกคักมาก
ประมูลเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ
ในที่สุดผู้ร่วมประมูลสองคน
จับมือกับบริษัทประธานบริษัทศักดิ์สยาม
ตกลงกันที่ราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท
โดยออกเงินคนละครึ่ง

ใช่ทำให้ทุเรียนลูกนี้ทำลายสถิติปีที่แล้ว
กลายเป็นทุเรียนเมืองนนที่แพงที่สุดในโลกนะคะ
ยอดรวมเอายอดรวมของงานเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ไปเท่าไหร่
งานการกุศลนะคะเก้าลูกผู้ใจบุญ
ประมูลไปทั้งหมดเลย สี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ

ขอให้กินทุเรียนอย่างมีความสุข

ไม่อยากคำนวณเลยลูกหนึ่งล้านห้าเนอะ